ส่วนสาเหตุอย่างหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในกรุงเทพนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของการปาดการเปลี่ยนเลนโดยไม่เคารพกฎจราจรนะครับ
ทางตำรวจจราจรก็เลยจะตั้งกล้องเพื่อจับผู้ฝ่าฝืนเปลี่ยนช่องทางจราจร
ในเขตที่ห่วงห้ามเอาไว้ สิบห้า จุดด้วยกันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อหวังลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดผู้ทำความผิดที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ

ภาพการกระทำผิดที่ชัดเจน ทั้งปาด เบียด แทรก ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจร
การเปลี่ยนช่องทางเดินรถในเขตห้าม
คือระยะก่อนเปลี่ยนช่องทางเดินรถ
ระหว่างเปลี่ยนช่องทางเดินรถและหลังเปลี่ยนช่องทางเดินรถ
เมื่อได้หลักฐานทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว
จะถูกส่งไปยังศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร
และจะมีการตรวจสอบในสี่ส่วนคือ
หมายเลขทะเบียน ยี่ห้อรถ รุ่น และสี

ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ตรงกันเลยทั้งสี่อย่าง

เราจะดำเนินการคัดแยกออกมาและไม่ดำเนินการออกใบสั่ง
เราจะตรวจสอบว่ากรณีดังกล่าวมันเกิดเพราะอะไร
หรือท่านเจตนาเปลี่ยนสีแล้วไม่ไปแจ้งขนส่ง
เราจะตรวจสอบแล้วจะแจ้งไปถึงผู้ขับขี่
หรือเจ้าของรถคันนั้นว่ารถคันดังกล่าวมีปัญหา

เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น
กล้องเลนเชนส์มีความชัดสูงถึง สอง ล้านเมกะพิกเซล
จับภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน
โดยทำการติดตั้งไว้ทั้งหมด สิบห้า จุด
เช่นสะพานข้ามแยกบางเขนถนนงามวงวานขาเข้า
สะพานข้ามแยกศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะขาออก
ทางลอดแยกห้วยขวางถนนรัชดาพิเศษขาเข้า
เป็นจุดหลักที่มีการฝ่าฝืนกระทำผิดกฎจราจรมากที่สุดในกรุงเทพมหานคร เป็นที่น่าพอใจนะครับว่าผู้ใช้รถใช้ถนนเริ่มตระหนัก นะฮะกับกรณีดังกล่าวเริ่มมีวินัยจราจรมากขึ้นแล้วจากการที่ลดลงนี้เราก็ได้ตรวจสอบเช็คไปว่า แล้วสภาพการเลื่อนไหลเป็นอย่างไรล่ะพบว่าการเลื่อนไหลทั้งสิบห้าจุดมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับดีกว่ามีการบังคับใช้กฎหมายช่วงก่อนหน้านี้นั้นเราจะมองระยะต่อไปเราจะมีการประเมิน
ทุกวันนะในรอบสัปดาห์แล้วก็รอบเดือนต่อไปครับ กล้องเลนเชนจ์เป็นการบังคับใช้กฎหมายป้องกันการกระทำความผิด
ลดอุบัติเหตุและลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดจากพฤติกรรมดังกล่าว
ซึ่งต้องติดตามผลดูสักระยะเพื่อประเมินผลภาพรวมอีกครั้ง
สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตรา ยี่สิบเอ็ด
ข้อหาฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทาง มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
โดยบกจรจะปรับจริง ห้าร้อย บาท
ขณะที่การเชื่อมต่อระบบกับกรมการขนส่งทางบก
ยังต้องรอการปรับปรุงระบบซอฟต์แวร์ที่จะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน

ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพเคมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน